หลังนี้ครับบู้ระทึกศึกสองแก๊งดวนปืนยิงสนั่นซอยเลยฮะ
กลุ่มหนึ่งไปยืมรถของอีกกลุ่มหนึ่ง
ปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ทวงคืน
เลยเกิดเป็นเหตุการณ์เนี่ยแหละฮะบู๊ ระทึกมีวงจรปิดให้ดูนะครับ ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมนี่มันเรื่องจริงไม่ได้อิงนิยายไม่ได้ ถ่ายหนังเลยนะ อุกอาจ กันถึงขนาด ใช่ แล้วดูเสียงสิ
นี้นะฮะ เสียงปืนอะแบบปั้งปั้งปั้ง
แล้วคุณดูสิโอ้โหโผล่มายิงกันใช้ปืนยิงกันง่ายแบบนี้
ผู้ชายสองคนนี้เป็นคนก่อเหตุนะคุณนะ
คนหนึ่งยิงก่อนฮะเปิดนำอีกคนเอายิงตามแบบนี้คุณ
ยิงฝั่งคู่อริยังกับถ่ายหนังนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับตรงตลาดโรงหนังเก่าดาวคนองนะฮะ
เพราะว่าอย่างที่เห็นไปเห็นในวงจรปิดชัดเจนเลย
ชายสองคนนี้ชักปืนรัวยิงใส่ฝ่ายตรงข้าม
คุณทีมข่าวของเราก็นับให้นะว่าเสียงปืนมันกี่นัดกี่นัดเนี่ยนะฮะ
ก็ยี่สิบนัดนะเกือบยี่สิบนัดนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้นะครับ
คือวันที่ ยี่สิบหก เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ

ขาเป็นรูสิฮะ ถูกยิงเข้าที่ขาขวาครับ โอ้
กู้ชีพก็มารับตัวไปส่งโรงพยาบาลฮะ
ส่วนตำรวจสนบุคโลเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนสิบเก้าปลอก
ประตูร้านค้าในตลาดมีรอยถูกยิง
แต่ไม่มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บนะฮะ
เพราะว่าเป็นช่วงกลางดึกชาวบ้านก็กำลังพักผ่อนอยู่
แต่เชื่อสิว่าอยู่ในบ้านกันแบบใจระทึกนะครับ
ทีมข่าวพบผู้บาดเจ็บนะฮะเล่าให้ฟังแบบนี้
มือปืนในคลิปเนี่ยสองคนนะที่เห็นอุกอาจมากนะฮะ
ฉายาของเขาก็คือคนแรกสองนางเลิ้งนี่คนแรกนะ ใส่เสื้อดำ ค่ะ
คนที่สองเนี่ยเสื้อเทาที่เดินตามมายิงนะฮะ
ฉายาว่าแก่นโกบอล ซึ่งนัดเคลียร์ใจกรณีกับรุ่นพี่ของผม
และไม่พอใจที่ถูกยืมรถไปขับแล้วก็โดนยิงกลับมานะครับ
จุดเริ่มต้นมันมีแบบนี้รุ่นพี่ของ ในสองแล้วก็ในแก่นนะครับ
ในสองก็คือสองนางเลิ้งนะแล้วก็ในแก่นเนี่ยคือแก่นโกบอลนะฮะ
เอาไปเที่ยวงานวันไหลสงครานช่วงเดือนเมษายน
ซึ่งทั้งนายสองแล้วก็นายแก่นมือปืนนั่งไปด้วยนะฮะ
แต่ขากลับรถถูกยิง ก็นำรถไปคืนแฟนเจ้าของรถ
ไม่พอใจ ไม่พอใจ ไม่พอใจนะฮะโอ้โหทำไมเอาไปถูกยิงแบบนี้

บอกว่าใครนั่งไปแล้วเป็นชนวนให้ถูกยิง

อันนี้แหละไหมอันนี้แหละที่มันทำให้แบบเออ
ฝ่ายที่เห็นข้อความก็รู้สึกโมโหสิ

ซึ่งทั้งนายสองและนายแก่นเห็นข้อความ

จึงส่งแชทนี่แชทฮะท้าทายรุ่นพี่

พวกผมทนไม่ไหวคนเจ็บเล่าให้ฟัง

โอ้โหทำไมเอารถเขาไปถูกยิง
แล้วไม่เลิกลาเนี่ยอย่ามาท้าทายกันแบบนี้อีกนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจนัดฝั่งในสองในแก่นเนี่ยนะฮะ
มาเคลียร์บอกมาเคลียร์ด้วยกำปั้นแบบลูกผู้ชาย

แต่นี่ไม่ได้แค่ชกแล้วนี่ ปืนมาด้วยไง
เอาปืนมาด้วยนะฮะพอมาถึงจุดที่นัดเคลียร์กันฮะ
ยังไม่ทันได้จอดรถเลยปรากฏว่านี่
ทั้งนายสองและนายแก่นชักปืนยิงใส่เลยนะครับ
พอเราขี่เข้าไปปุ๊บมันก็สาดออกมาเลยครับยังไม่ถึงที่จะแบบว่านัดหมายต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
คือตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีอาวุธเข้าไปใช่ไหม เราได้มีการยิงสวนมาฝั่งเพราะฝั่งนู้นเขาเหมือนมีการโพสต์ว่าเราก็ยิงสวนเขาเหมือนกัน ใช่ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับเพราะว่าคือว่านัดจะไปต่อยอย่างเดียวครับ อืมก็อาวุธมีดอะไรก็ยังไม่มีเลย ไม่มีครับ
คือตั้งใจจะไป ใช่ใช่ครับเพราะว่าพวกนั้นก็รู้จักรู้จักกันหมดครับ ใช่ครับเพราะพวกโกบอลอะไรก็รู้จักกันหมด
คุณผู้ชมฮะคือมีคนหนึ่งที่อยู่ในคลิปนะก็คือนายแก่นเสื้อสีเทานะฮะหนึ่งในสองมือปืนนะฮะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยหลบหนีไปนะครับแล้วก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ด้วยนะบอกว่าไหนตกลงกันแล้วหากไม่มีใครตายจะไม่แจ้งความ
โอ้แต่อีกฝั่งเขาบอกเขาไม่ได้แบบจะมาท้ายิงอะ เออหมัดต่อหมัดนะฮะ เออท้าแค่หมัดต่อหมัด
ซึ่งตำรวจเตรียมขออนุมัติหมายจับทั้งคู่แล้วนะครับ
นอนภาวะวันเกิดเหตุไม่กล้าออกมาดู

ลูกหลงได้ยินแต่เสียงปั้งปั้งก็รู้ว่าเป็นปืนนะฮะ

จำได้ว่าเป็นการยิงใส่ฝ่ายเดียว
เพราะกลุ่มถูกยิงเนี่ยวิ่งหนีตะเลิศไปแล้วนะฮะ